นี้มันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะคะว่า
ไม่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเธอค่อนข้างที่จะห่างหายจากครอบครัวไปก็ เท่านั้น ถ้าไม่เชื่อไปฟังคำตอบนี้พร้อมๆ อืม อ๋อ ค่ะ
ยิบสี่คิวระติที่มีคนลื้อว่ามีปัญหาทะเลาะกับน้องสาวแท้แท้อย่างยิบโซ
โดยพี่สาวคนสวยออกมาชี้แจงว่างงกับข่าวที่ออกมาเช่นกัน
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน
ซึ่งสาเหตุที่ห่างเหินเพราะไม่ค่อยได้เจอกัน
ส่วนที่ไม่ได้ไปร่วมทริปครอบครัวนั้นก็เป็นเพราะเวลาว่างไม่ตรงกัน
แต่ทุกคนในบ้านก็เข้าใจดี ก่อนจะเอ่ยปากว่าห่วงน้องสาวเรื่องสุขภาพและการทำงานค่ะ
มีปัญหากับยิปโซแต่เคยมีข่าวว่ามีปัญหากันอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งอันนี้งงมากเพราะว่ามันน่าจะจบไปนานแล้ว
ถ้าเป็นห่วงโซก็จะห่วงอยู่ไม่กี่เรื่องค่ะก็ห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่า
เพราะว่าดูเขาเหมือนแบบดูเหนื่อยดูไม่ค่อยแข็งแรง
ส่วนเรื่องที่มีการตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ดัง

ที่ได้เล่นบทบาทที่หลากหลายค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่คนภายนอกเขาตัดสินนะเนาะเราก็ทำงานอยู่กับค่ายเราก็แค่ทำไปตามหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายอะค่ะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งอะนะคะที่มันได้เล่นบทที่มันหลากหลายจะได้เป็นนางเอกหรือไม่เป็นนางเอกอะไรเงี้ยมันก็ คิดว่ามันอยู่ที่ดวงแล้วก็โอกาสด้วย